ยาบ้านะคะคราวนี้ไปอยู่ที่เลยค่ะ
เขาบอกกันเลยว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจร
โจรก็คือโจรนะคะพูดอะไรไปเชื่อไม่ได้จริง
ที่เลยค่ะพ่อค้ายาบ้าสุดแสบเอาแบงค์ปลอมไปหลอกซื้อยาบ้าอีกทีนึง

คือเลวในเลวอะค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า

เออเนี่ยค่ะแต่พ่อค้ายาบ้าชาวลาวที่เขาต้องเป็นคนรับเงินเขารู้ทัน
มันก็รู้ไส้รู้พุงกันนะคะ
สุดท้ายไม่ยอมมาตามนัดสุดท้ายก็เลยโดนตำรวจจับไปตามระเบียบค่ะ
คือมีสายข่าวเริ่มต้นเลยเข้ามาแจ้งก่อนว่า
จะมีการซื้อขายยาบ้ากันระหว่างคนไทยและชาวลาวที่ริมแม่น้ำโขงที่บ้านห้วยเหียม
ในอำเภอปากชมจังหวัดเลย
ตำรวจเลยเนี่ยจัดกำลังไปแฝงตัวอยู่หลายสิบนาย
จนไปเจอนายเพชรพลกำลังกับนายอธิวัฒน์โสดาค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคนจอดอยู่
ท่าทางดูมีพิรุษฉละมั่นใจเลยว่านี่แหละรอรับยาบ้าแน่
รออยู่ตั้งนานค่ะพ่อค้ายาชาวลาวไม่มาสักที
เกรงจะเสียของก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นเลย
อย่างน้อยเอาตัวทั้งคู่มาทำประวัติไว้
คราวหน้าคราวหลังตามตัวไม่ยาก
ค้นตัวดูค่ะปรากฏมีแบงค์พันธุ์อยู่เป็นปึก
นับได้หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทนะคะ
เป็นเงินซื้อยาบ้า
แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่มีของกลางมันมีแต่เงิน
ปรากฏว่าคุณตำรวจไทยเนี่ย
โคตรเก่งเลยต้องใช้คำนี้เก่งจริงนะ
เขาตาไวมองไปเดี๋ยว
แบงค์พันธุ์แต่ละใบทำไมเลขมันเดียวกัน

เพราะแบงค์แต่ละใบเขามีตัวเลขนัมเบอร์แต่ละใบไม่เหมือนกัน

นายพงศ์ชาวอุดรธานีจ้างมา
ให้เอาแบงค์ปลอมเซ็ตนี้มาซื้อยาบ้ากับพ่อค้าชาวลาว
เคยติดต่อซื้อยามาสองครั้งแล้ว
ซื้อกับพ่อค้ายาบ้าไม่ซ้ำหน้าเลย
เพราะจะได้ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นแบงค์ปลอม
เพราะถ้าซื้อเจ้าเดิมมีหวังไม่รอดแน่

ก็หลอกพ่อค้ายาไปเรื่อยอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็นำสองคนนี้ไปดำเนินคดีข้อหามีและใช้แบงค์ปลอมแล้วก็จะขยายผลดำเนินคดีข้อหาค้ายาบ้าต่อไปนะคะ